มาดูตัวแม่ในวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่าค่ะ
โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงบอกเลยว่าฝีมือนั้น
เราไม่เถียงสักคำว่าสุดยอดอยู่แล้วนะคะ
และที่สำคัญค่ะใครเข้าวงการนี้แล้วบอกเลยว่าออกยากนะจ๊ะ

คนนี้เลยคุณแอนซีเรียมมาเห็นบ่อยมาก
ขยันทำคอนเทนต์สุดเลยนะคะ
แต่ละคอนเทนต์ที่คุณแม่เขาโพสต์เอาไว้ไม่ธรรมดาค่ะ
ว่ายน้ำก็มาคำคมก็มี
รวมแล้วต้องยกให้คำว่าสวยเกินต้านไปเลยจ้ะแม่
เพราะพี่แอนเนี่ยสวยเสียไม่เปลี่ยนเลยนะคะ

เพลงไหนฮิตคลิปไหนมาแรงบอกเลยจ้ะฉันนี่แหละ
เอ็นดูที่สุดก็คือน้องหมาสีขาวทั้งสองตัวค่ะ
ขอมาร่วมเฟรมด้วยก็แล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีให้รู้ซะบ้าง
ว่าสุนัขใครสุนัขแอนซีเรียมจ้าไปชมคลิปค่ะ
ไม่โดนเธอทุกทีเล็กมือเธอก็คอยเล็กไม่ดี
แค่แบบ lip sync ตามเป๊ะนะจ๊ะท่าเธอเนี่ยเป๊ะเลยนะเออนะคะอะมาต่ออีก
ละกันคนนี้ก็มาแรงไม่แพ้กัน คุณโอภักจิราไปไงนะคะเฉิดฉายเป็นดาวติ๊กตอกค่ะ ไม่ใช่ให้มาคนเดียวนะ
พร้อมลูกสาวด้วยน้องแสนดีน้องแสนดีนี่เก่งมากเลยนะคนนี้ต้องจับตามองเอาไว้นะคะ
เทนต์สายแดนนี่คือยืนหนึ่งเลยนะคะ
เต้นเก่งทั้งแม่ทั้งลูกเต้นได้ทุกเพลง
แต่ที่คุณแม่โอถนัดก็คือการลิปซิงค์เสียงฮา

คะแต่ลีลาเล้าใจนะคะ ปีนึงมี สามร้อยหกสิบห้า วัน สวยไปละ สามร้อยเจ็ดสิบ วัน เพราะเราสวยเกิน สวยเกิน ไม่

โอ้โหบอกเลยว่าคนนี้ยืนหนึ่งเรื่องหุ่นนะจ๊ะ
ปากกามาวงไม่มีคุณผู้ชมค่ะเพลงฮิตเพลงดังต่างบอกเลยว่ารวบตึงไว้หมดแล้ว

พังมันเหงา ข้างเธอก็มีเขา ข้างเราไม่มีใคร เป็นยังไงล่ะบอกเลยอยู่ในวงการบันเทิงมันตกเทรนด์ไม่ได้จริง
มันต้องตามเทรนด์คุณผู้ชมค่ะก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องสนุกสนานด้วยเนาะอยู่บ้าน

แต่น่ารักนะแต่ละคนเนี่ยเขาเล่นได้แบบว่าถึงอินเนอร์มากเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะเอาล่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ